เมื่อวานนี้แชร์กันเยอะมากในโลกออนไลน์
ต้องบอกว่าเป็นการสูญเสียนางงาม

ฟังแบบนี้แล้วก็เศร้าสะเทือนใจอยู่เหมือนกันนะคะ
เพราะถือว่านี่เป็นคลิปสุดท้ายของน้องเฟียส
ที่ได้ร้องเพลงนักร้องบ้านนอกเอาไว้ก่อน
ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเมื่อวานนี้ค่ะ

เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์

โดยคลิปดังกล่าวถือว่าเป็นคลิปสุดท้าย

จากการเปิดเผยผ่านพี่เลี้ยงและผู้จัดการส่วนตัวของน้องนะคะ
บอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่า

เพิ่มโอกาสให้กับสาวที่มีพรสวรรค์และมีความ
แล้วก็ได้ให้โจทย์โดยการให้น้องเฟียสนั้น

ให้คนดูได้ชมกันทุกวันเลยค่ะ

เอ็ด พฤษภาคมที่น้องเพิ่งเดินทาง
ถึงชุมพรค่ะแล้วก็ได้ส่งคลิป

ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาก่อนที่น้องนั้นจะประสบอุบัติเหตุค่ะ
นอกจากนี้ค่ะพี่เลี้ยงก็ยังได้บอกด้วยนะคะ
กับการประกวดนางงามในครั้งนี้นะคะ
ซึ่งกว่าน้องเองจะได้มงกุฎมาครองค่ะ
น้องต้องผิดหวังมาแล้วถึงสามจังหวัด
ก่อนที่จะมีการประสบความสำเร็จ
เป็นตัวแทนจังหวัดอุทัยธานีในที่สุดนะคะ
ได้เพียงแค่สี่วันเท่านั้นก่อนน้องจะจากไปค่ะ